มาดูอีกหนึ่งเหตุการณ์คุณผู้ชมวันนี้เนี่ยมีการเรียกว่ามีปากเสียงกันนะคะ
ที่หน้าศาลอาญากรุงเทพใต้ บุ้งกับหยกกับเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยค่ะ
คุณผู้ชมก็จะเห็นมีปากเสียงโต้เถียงกันนะระหว่างบุ้งบุ้งกับหยก
เถียงกับเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยประจำสารอาญากรุงเทพใต้
คือคลิปนี้ทนายสิทธิพรเป็นเจ้าของคลิปนะเขาถ่ายเอาไว้
เขาบอกบุ้งกับหยกเข้ามาที่หน้าห้องประกัน
ตัวคือพยายามที่จะพูดคุยกับผู้ต้องหาคนนึง
เจ้าหน้าที่เขาก็ไม่ยอมให้เข้าหยกเนี่ยก็พยายามจะเข้าไปให้ได้
เอามือถือสอดผ่านรูประตูแล้วถ่ายรูปผู้ต้องหา
เจ้าหน้าที่เขาก็เลยต้องควบคุมตัวหยกออกมาเพราะว่าละเมิดอำนาจศาล
ก็เลยทำให้มีปากเสียงกันนะคะระหว่างบุ้งหยกกับเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัย
จนกระทั่งเนี่ยค่ะตำรวจต้องเข้ามาระงับเหตุ
แต่บุ้งก็ปรีเข้าไปแล้วก็ไปเตะขาของตำรวจศาล
ตำรวจศาลก็เลยต้องป้องกันตัวเอากระบองตีสวนกลับไปที่แขนของบุ้งหนึ่งครั้ง
ปรากฏว่าแตกเป็นแผลเลือดออกนะคะอันนี้ก็คือภาพเหตุการณ์นะคะ
ในขณะที่เฟซบุ๊กของหยกเนี่ยนะคะโพสต์ภาพแขนของบุ้งค่ะที่ถูกตี
จนเป็นแผลเลือดไหลอาบเนี่ยแหละค่ะแล้วอธิบายบอกว่าวันนี้
พวกตนไปฟังคำพิพากษาของผู้ต้องหาคดีมาตราหนึ่งหนึ่งสองคือพี่โฟก
ตอนที่กำลังนำตัวไปยังห้องควบคุมตัว
หยกก็อ้างว่าพยายามตะโกนคุยกันกับผู้ต้องหา
ทำให้เจ้าหน้าที่ศาลไม่พอใจแล้วก็เลยมีปากเสียงกัน
จังหวะนั้นมีเจ้าหน้าที่มาแตะต้องตัวเอง
บุ้งก็เลยมาขวางเอาไว้เขาก็เลยตีบุ้งจนข้อศอกแตก
แล้วก็บอกว่าจะดำเนินคดีฐานละเมิดอำนาจศาล
ซึ่งเจ้าหน้าที่ทางหยกบอกว่าเจ้าหน้าที่ไม่พอใจหนู
หนูก็เลยรีบคุยจนจะกลับออกมาแล้วแล้วมันมีการมาแตะตัว

ผู้สื่อข่าวไปสอบถามผู้เห็นเหตุการณ์นะคะอีกมุมหนึ่ง
ก็ผู้เห็นเหตุการณ์เล่าแบบนี้ค่ะบอกว่าบุ้งเนี่ยปีนกำแพงเข้ามาในเขตศาล
ตำรวจศาลคนที่อยู่ในคลิปเขาก็เลยเข้าไปเตือน
เพราะว่าละเมิดอำนาจศาลบุ้งพยายามเข้ามาประชิดตัวตำรวจศาล
ทำให้ตำรวจศาลในคลิปป้องกันตัวโดยชักกระบองออกมา
แล้วก็โทรแจ้งสนยานวาเข้ามาระงับเหตุ
เนี่ยค่ะอันนี้คือผู้เห็นเหตุการณ์เขาเล่าให้ฟังนะคะ
เราไปฟังเสียงของเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัย
ที่เห็นเหตุการณ์นี้ตอนที่บุ้งเข้ามา
พยายามประชิดตัวตำรวจศาลกันหน่อยค่ะ
แบงค์ก็บอกว่าจะเข้ามา
คือเขาพยายามจะเข้าไปแย่งนะครับไปแย่งอะไรสักอย่าง
แล้วทีนี้เขาก็เตะแล้วพี่แบงค์หลบได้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

ก็คือเขาก็ต้องป้องกันตัวเองครับผม
เพื่อเพื่อหลีกเลี่ยง ความรุนแรงอะไรที่โดนตัวเขา

ล่าสุดหยกถูกแจ้งข้อหาละเมิดอำนาจศาลนะคะ
ส่วนบุ้งถูกแจ้งข้อหาละเมิดอำนาจศาลเช่นกัน
ส่วนคดีทำร้ายเนี่ยนะคะทำร้ายเจ้าพนักงาน
ทางตำรวจศาลจะไปแจ้งความที่สนยานนาวาค่ะ